สำหรับกรณีที่บ้านที่อยู่ตรงกันข้ามเป็นญาติกัน
ปรากฏว่าบ้านหลังแรกเนี่ยเขามีการจัดงานแต่งงาน

บ้านฝั่งตรงข้ามที่เป็นญาติเนี่ยเป็นตำรวจด้วยเป็นรองสารวัตรปราบปรามเลยนะคะ
เขาบอกว่าเขาเตือนไปสองรอบแล้ว
เรื่องเปิดเพลงดังเขาบอกเขาเป็นโรคหัวใจเบาเพลงหน่อยได้ไหม

กระทั่งวันที่สาม ยี่สิบห้าตุลาคม
มันไม่ไหวแล้วไงเดินไปตะโกนบอก

แล้วเขาตายนะคะนี่ค่ะวัน

ก็ต้องไปรับร่างท่ามกลางความโศกเศร้า

ตอนเกิดเหตุลูกชายวัยเจ็ดขวบ

นะลูกนะไปอยู่บ้านกับแม่ ไม่ วนกลับบ้าน
พอพอพอพอ

พอแล้ว
ใจเข้าใจ

จับใจความในสิ่งที่แม่พูดได้

แล้วแม่ก็คือร้องไห้แทบขาดใจจริงค่ะ

ถูกร้อยตำรวจตรีสนทยาทองมูลเนือง

สพเมืองราชบุรีวัยห้าสิบสี่ปี
ที่เป็นคู่เขยกันอะยิงใส่

แม่ก็เข้าไปรับร่างลูกชายที่ศูนย์นิติเวช

แล้วก็จะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านโพ

ภรรยาลูกชายวัยเจ็ดขวบแล้วแม่

ดึงไว้ห้ามไว้ค่ะเพราะตามความเชื่อ
เขาบอกว่าถ้าน้ำตาเนี่ย

ก็เลยทำได้แค่อยู่ไกลเนี่ย

แม่คือ แม่แทบขาดใจจริงนะคะ
มีคนเคยพูดนะคะว่าเด็กที่พ่อแม่เสียชีวิตไปก่อน

แต่พ่อแม่ที่เสียลูกไปก่อนเนี่ยไม่มีคำเรียก
เพราะว่าไม่มีคำไหนทดแทนความเจ็บปวดของพ่อแม่ที่สูญเสียลูกไปได้นะคะ
ญาติญาติก็ต้องพาคุณแม่ไปสงบสติอารมณ์ภายในสาราค่ะ
ได้คุยกับภรรยาของผู้ตายนะคะ
เปิดใจคุณบอมอภิวัตบอกว่าเมื่อวานก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เธอกำลังแต่งตัวเพื่อจะไปร่วมงานฉลองงานแต่งงานญาติที่ร้านอาหารอยู่

ในบ้านก็เหลือแค่แม่เหลือเธอเหลือลูกไม่กี่คนเองค่ะ

ระหว่างนั้นสามีเดินไปบอกคนคุมเครื่องเสียงบอกเปิดเพลงให้หน่อย
เปิดเพลงดังหน่อยวันสุดท้ายแล้ว

ได้ยินเสียงทะเลาะกันหน้าบ้านแล้วก็มีเสียงดังปั้ง

สักพักหนึ่งสามีวิ่งเข้ามาในบ้านบอกว่า
ช่วยพาพี่ส่งโรงพยาบาลหน่อยพี่ถูกยิง
เธอก็ตกใจวิ่งไปที่หน้าบ้านนะคะ
เห็นกองเลือดของสามีแล้วก็เห็นคนก่อเหตุเนี่ย

เธอก็ตะโกนถามเลยบอกทำไมทำแบบนี้อะ

ก็กูบอกให้มึงปิดเสียงทำไมมึงไม่ปิดอะ
บอกว่าที่โหดร้ายที่สุดก็คือว่าจังหวะที่สามีเธอถูกยิง
ลูกชายวัยเจ็ดขวบอยู่ตรงนั้นด้วย

คือกลัวว่าจะเป็นปมในใจ
บางคนบอกว่าเอ๊ะหรือจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ไม่ได้ตั้งใจยิงไม่ได้ตั้งใจฆ่าหรือเปล่า
เธอบอกถ้าไม่ได้ตั้งใจจริง
แล้วทำไมไม่พาสามีเธอไปส่งโรงพยาบาล
ก็เห็นยืนดูอยู่หน้าบ้านเฉย

แต่พอเขาบอกให้เบาก็เบาเสียงลงแล้วไง

แล้วเพลงที่เปิดเนี่ยเพิ่งเปิดได้แค่สองวันเอง
ทีนี้มันไม่ได้ยินแฟนพูดไง ลักษณะความดัง

วันเข้างานมันก็ต้องใช้เสียง

ใช่ก็แค่นั้นเดี๋ยวก็จบแล้ว
แล้วมันก็แค่หกโมงกว่า
จงใจแบบยิงนัดเดียวตายเลยอะ
คือยิงขู่ยิงอะไรก็ได้คุณเป็นตำรวจอะเขาอ้างว่าเขายิงขู่ในมุมที่มองมันไม่ขู่หรอกเขาเป็นตำรวจ
เขาย่อมรู้ว่าวิถีกระสุนมันไปทางไหนมันถึงคู่

เราชาวบ้านตาศรีตาสาวเรายังรู้เลย

ก็กังวลเรื่องเดียวแหละความยุติธรรม

กลัวว่าจะมีการช่วยกันมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะตำรวจมันก็ต้อง
ช่วยตำรวจกันอยู่แล้ว นี่ค่ะคือคนก่อเหตุเป็นตำรวจและเป็นถึงรองสารวัตรปราบปรามด้วยนะคะ แม่ของคนตายก็บอกเหมือนกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันโหดร้าย
เกินไปแม่เชื่อเลยว่าคนก่อเหตุตั้งใจแล้วก็คิดเอาไว้นานแล้วแน่ๆที่จะก่อเหตุถามว่าลูกแม่กับเขาเคยมีปัญหากันมา
ก่อนไหมเอาจริงๆมันก็ไม่มีถ้าจะมีจริงๆเลยเนี่ยให้นึกได้เนี่ยนึกออกเรื่องเดียวแต่มันไม่ใช่เป็นปัญหาส่วนตัวขนาดนั้นอะเป็นปัญหาความขัดแย้ง
ระหว่างครอบครัวเรื่องการแบ่งมรดกที่ดินของพ่อแม่ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่จบไปหลายปีแล้ว
ส่วนประเด็นที่ผู้ก่อเหตุบอกเขาเป็นโรคหัวใจใช่ไหม
เชื่อว่าน่าจะเป็นแค่ข้ออ้าง

แม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แม่จะไม่ขออโหสิกรรมด้วย

แม่ไม่ให้ไม่ยอมแม่จะเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุดน่ะ มันทำกับลูกแม่จนลูกแม่ต้องตายเนี่ย

ครั้งหนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าบ้านผู้ตายกับบ้านคนก่อเหตุเนี่ย
คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกันมีแค่ถนนกว้างประมาณสี่ถึงห้าเมตร
กั้นกลางแค่นั้นเอง ซึ่งญาติก็ย้ายเครื่องเสียงจากงานแต่งไปที่วัดที่จัดงานศพเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลำโพงนี้แหละค่ะ ทีมข่าวเราได้วงจรปิดมาค่ะพี่ขวัญ
ตอนหกโมงยี่สิบสองนาทีนะคะตรงสามแยกก่อนถึงวัดบ้านโพ
นี่เลยได้ยินเสียงหวอไซเรนแล้วก็ไฟวาบวาบของรถกู้ชีพที่มาจอดรับผู้ตายนะคะ
จริงตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตนะแต่สุดท้ายแล้วเขาไปเสียชีวิตระหว่างทางอะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกินกว่าเหตุไปไหมเข้าใจว่าเปิดเพลงเสียงดัง
แต่อย่างน้อยมันก็คุยกันได้หรือเปล่าแค่เปิดเพลงเองอะ คือมันเป็นงานเลี้ยงฉลองนี่นะ
ชาวบ้านเลยบอกว่ามันคงไม่ใช่แค่เรื่องเปิดเพลงดังหรอกมันคงมีเรื่องอย่างอื่นในใจมาก่อนแล้ว
ถึงได้ก่อเหตุกันรุนแรงขนาดนี้ คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าผมนี่แหละ
คือคนคุมเครื่องเสียงตอนหกโมงเย็นผู้ตายเดินมาบอกผมบอกเปิดเพลงหน่อย
วันสุดท้ายแล้วเปิดดังให้ทีผมก็เปิดให้เขาสักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงคนก่อเหตุมาที่ประตูหน้าบ้าน
ตะโกนบอกเอ้ยเบาเสียงหน่อยดิ ผู้ตายก็เลยเดินกลับมาหาผมอีกรอบนึงบอกให้ผมเบาเสียง
ผมก็เบาลงตามคำสั่งเลยนะแล้วก็เห็นผู้ตายเดินไปเคลียร์กับผู้ก่อเหตุ
เขาเถียงกันอยู่แค่ห้านาทีเองพี่บอม แล้วหลังจากนั้นผมก็เห็นคนก่อเหตุอะ
ชักปืนออกมาจากเอวแล้วยิงเลยต่อหน้าต่อตาลูกๆของคนตาย คนตายก็วิ่งเข้าไปในบ้าน
ผมก็วิ่งหนีอะครับเอาตัวรอดเพราะผมไม่รู้ว่าปืนมันจะลั่นใส่ผมด้วยไหม
ทีนี้ถามว่าไอ้เพลงนี่เปิดมาตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนบ้าง
ตุลาคมเปิดวันแรกตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงสองทุ่ม
ตุลาคมเปิดวันที่สองตั้งแต่ตีห้าจนถึงเที่ยง
และอีกครั้งหนึ่งคือหกโมงเย็นตอนเกิดเหตุนั่นแหละ
ผู้ก่อเหตุก็มาเตือนแล้วสองครั้งคือวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมครั้งหนึ่ง
แล้วก็ยี่สิบหกตุลาคมอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ทางฝั่งครอบครัวคนตายเขาบอกว่า
เขาไม่ค่อยมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
เพราะว่าคนเกาะเหตุเนี่ยเป็นตำรวจแถมยศยังเป็นถึงรองสารวัตรปราบราม
เขามองว่ายังไงตำรวจก็ต้องช่วยเหลือกันเขากลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
เรื่องนี้ผู้บังคับการภูทรจังหวัดราชบุรีเนี่ยเรียกประชุมตำรวจเลยนะคะ

จะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาและไม่เข้าข้างใคร
ถึงแม้คนก่อเหตุจะเป็นตำรวจแล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะไม่ให้คนก่อเหตุประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ซึ่งเบื้องต้นค่ะร้อยตำรวจตรีสนทยาคนเกาะเหตุเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาทะเลาวิวาสข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหายิงปืนในที่สาธารณะค่ะและถ้าเกิดสมมุติว่าหลังจากนี้
มีข้อหาอะไรที่มันเข้าข่ายเพิ่มเติมก็จะแจ้งเพิ่มแน่นอนนะคะ อืมค่ะ